มาต่ออีกหนึ่งหนุ่มหล่อดีกว่าคนนี้ก็ยังอยู่ในใจเสมอนะคะ
ก็ไปไกลถึงอังกฤษเลยนะไปร่วมงานเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าอันนี้บินลัดฟ้าค่ะไปแดนผู้ดีอังกฤษ
โดยเจ้าตัวบอกว่าไปดูการแข่งขันมานะคะ

แต่งานนี้ค่ะไม่ได้ไปถ่ายรายการโอ้หลั่นล้านะ
บอกขำว่าเออลืมเอากล้องไปด้วยซะงั้น

กระแสตอบรับดีมากเลยนะคะจากแฟนค่ะ

ก็เป็นงานแบบแข่งม้าแล้วก็มีพระราชินีเสด็จด้วยครับ

แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจเป็นเกียรติมาก
เป็นหมวกทรงสูงผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดสีชมพูอะครับ
แล้วเขาก็มาในฐานะของเป็นอ๊อฟลองจิ้นด้วยมั้งครับ

วัยรุ่นหรือว่าน้องเด็กเนี่ยดูโอละลาทุกคนครับ

แล้วก็แบบเหมือนได้ใกล้ชิดแฟนคลับมากขึ้น
แบบเราไม่แบบคิดถึงกันมากอะไรอย่างนี้ครับได้เห็นกันบ้าง
บอกเลยว่าดูภาพแล้วนะคะ
หล่อไม่แพ้หนุ่มอังกฤษแท้เลยนะคะ

เป็นหนุ่มอังกฤษเลย อะ เป๊ะมาก คือแบบ แต่ง ตัวเข้ากับสถานที่ทุกอย่างเนี้ยบ

นะคะคราวหน้านะก็ขอตามด้วยละกันนะจ๊ะบันเทิงไทยรัฐนะ
หรือว่าไม่ก็แบบโอ้อย่าลืมนะกล้องอะ
เออนะ อยาก ดูอยากดู อยากดู เอ้ย ค่ะถ่าย รายการกลับ มาให้ดูแหมคราวนี้ลืมกล้อง เสียดายเอาไม่เป็นไรรอบหน้ามีโอกาสเดี๋ยวเราติดตามกันไปนะจ๊ะ
ผลงานของหนุ่มโอ้ก็ยังมีเยอะแยะมากมายแฟนๆไม่ต้อง คิดถึงกันไปนะ ค่ะอืมจ้า